คดีฆ่าเศรษฐีดีนักปฏิบัติธรรม
แล้วก็ยัดตู้เย็นโบกปูนทับ

ใช่ค่ะคดีนี้ก็ตามอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าตอนแรกที่ออกมาเป็นข่าว

หนึ่งคือเป็นผู้ชายอีกหนึ่งคนเป็นสาวหล่อ

คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยสารออกหมายจับผู้ชายแล้วนะคะ
ผู้ชายคนนี้เขามีส่วนเกี่ยวข้องยังไง
เดี๋ยวเราไปดูกันเพราะว่าหลักฐานต่างนี่
ไม่ว่าจะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็พวกรูปภาพต่างคือมีให้เห็น

กดตังค์ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญจริงนะฮะ
ใช่ค่ะโดยเรื่องนี้พนักงานสอบสวนสพจอมทอง
จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานต่าง
ยื่นคำร้องต่อสารจังหวัดฮอด

ผู้ชายคนนี้คือนายวิทูลศรีตบุตรหรือว่าตั้ม
หรืออีกชื่อนึงเนี่ยคือเอ็มอายุสามสิบเก้าปีคนนี้เนี่ยแหละค่ะ
สารพิจารณาออกหมายจับในข้อหาชิงทรัพย์
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็รับของโจร
เพราะว่ากรณีนี้ก็เป็นข่าวเป็นคราว
จากกรณีที่เศรษฐินีหรือว่านางสาววันนี
หรือว่าวันจิระเจริญยิ่งอายุ ห้าสิบแปด ปีที่เป็นเศรษฐินีนักปฏิบัติธรรม
ก็ถูกพบเป็นศพมัดมือมัดเท้าใส่ในตู้เย็น
แล้วมีการโบกปูนโดยใช้โบกปูนทับ
แล้วก็เอาปลั๊กไฟเสียบให้ตู้เย็นทำงาน
ทีนี้จากการสืบสวนเนี่ยนะคะก็มีประจักษ์พยาน
มีพยานแวดล้อมต่างแล้วมันไปเชื่อมโยงได้
ว่านายวิทูลเป็นคนรับโทรศัพท์มือถือของเศรษฐีนี
ตอนที่ญาติเขาโทรเข้ามาในเบอร์ของเศรษฐินี
พอนายวิทูลรับแล้วนายวิทูลหลอกญาติที่โทรศัพท์เข้ามา
บอกว่านางสาววันนี้เนี่ยไปต่างประเทศอันนี้คือหนึ่งส่วนนะ
อกจากนั้นยังมีภาพเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง

ทยอยไปกดเงินสดออกจากตู้ตามสถานที่ต่างๆในหลายจังหวัดนะคะ
นายวิทูลคนนี้เนี่ยเขามีอาชีพขับรถสองแถว
เป็นรถสองแถวสีเหลืองรับจ้างที่วิ่งสายจอมทองเชียงใหม่
แล้วบ้านเดิมเขาอยู่ที่ลำปาง
ทีนี้ก็มาแต่งงานมาอยู่กินกับภรรยาที่บ้านที่ตำบลศพเตี้ย
อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มีลูกด้วยกันสองคน
อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นเท่าที่ตำรวจได้มา
แต่ตำรวจเขาก็ไม่อยากเปิดเผยรายละเอียดอื่นไปมากกว่านี้
เพราะว่ากลัวว่าจะส่งผลกระทบกับเรื่องคดีเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้ก็มีรายงานจากตำรวจกองบังคับการสืบสวน
ตำรวจภูทรภาคห้าเขามีการจัดกำลัง
เดินทางโดยเครื่องบินจากสนามบินเชียงใหม่ไปที่อุตภัวร์
เพื่อที่จะไปที่ระยองแล้วก็ไปติดตามหาตัว
นายวิทูลผู้ต้องหาตามหมายจับคนนี้นะคะ ครับ
อันนี้คนหนึ่งแล้วส่วนอีกหนึ่งคนที่เป็นข่าว
ก็คือเป็นสาวหล่อในข่าวออกมาบอกว่า
เป็นธอมอายุประมาณสี่สิบปีสนิทกับผู้ตาย
เป็นสาวธอมผิวเข้มอวบหน่อยนะฮะ
แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นรถบีเอ็ม
แล้วก็มีมือยื่นออกมาเธอบอกเป็นมือของสาวธอมนี้หรือเปล่า

ใช่แต่ว่าตอนนี้ตำรวจบอกว่าก็ยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะคะ
เพราะว่าถือว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดกับเศรษฐินีมากที่สุด
แต่จะเกี่ยวข้องอะไรกับนายวิทูลที่เป็นผู้ต้องหา
หรือจะไปเชื่อมโยงกับการเสียชีวิตของเศรษฐีนีไหม
ตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน

เพราะว่าชาวบ้านให้เบาะแสแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เศรษฐินีรายนี้นะฮะเวลาไปไหนมาไหนเธอขับรถเองไม่เป็น
รูปร่างท้วมทั้งคู่ก็จะมาอยู่กับเศรษฐินีตลอดนะครับ
แล้วก็มีรายงานข่าวออกมานะครับว่า
ตำรวจคุณได้โทรศัพท์ไปหาญาติของสาวธอมคนนี้แล้ว
ซึ่งญาติพี่น้องของสาวธอมคนนี้นะฮะก็ได้บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ทางญาติเองก็ได้โทรคุยกับสาวธอมคนนี้เมื่อไม่นานมานี้

แล้วก็ไม่ได้พบเจอกับผู้ตายมาประมาณ๑สัปดาห์แล้วนะครับ
ทีมสืบสวนสอบสวนก็ตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่าง

ดังนั้นจะเกี่ยวข้องเกี่ยวยงกับนายวิทูลหรือไม่อย่างไร
ก็ต้องรอติดตามกันต่อนะครับ